เป็นโครงการยักษ์เลยค่ะที่จะเกิดขึ้น
ก็คือสะพานข้ามจากเกาะสมุยไปขนอมของนครศรี
เขาบอกว่าโครงการนี้เนี่ยนะคะมันจะช่วยเรื่องของการ

ทีนี้ค่ะเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นจริงแล้วใช่ไหม
เอาเดี๋ยวฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์กันในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

ที่เกาะสมุยคนเป็นแฟนไทยรัฐทีวีเยอะครับ
ถามผมมาเรื่องที่ คุณน้ำแข็งเกริ่นไปเมื่อสักครู่
ว่าเรื่องที่ว่านี้เนี่ย มันจะมีความคืบหน้าไปถึงไหนยังไง

คือแฟนรายการท่านนี้ท่านระบายความอึดอัดมาว่า
เกาะสมุยเนี่ยมันน่าจะมีโอกาส ที่จะเจริญมากกว่านี้
ธุรกิจทั้งหลายที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว
น่าจะรุ่งเรืองมากกว่านี้
คนท้องถิ่นที่สมุยน่าจะมีรายได้ดีกว่านี้
ถ้าสมุยไม่มีปัญหาเรื่องการเดินทาง
ถามว่ามีปัญหายังไงเขาบอกการเดินทางไปสมุยเนี่ย

วันหนึ่งมีตั้งไม่รู้กี่เที่ยวแต่ปัญหาก็คือว่า
เครื่องบินที่ไปลงสมุยเนี่ยมีเจ้าเดียวผูกขาด

เจ้าของเครื่องบินกับเจ้าของสนามบินเนี่ยเขาเป็นผู้สร้างสนามบินมา

เมื่อผูกขาดราคา
ของการนั่งเครื่องบินไปสมุย

โดยเฉพาะเฉพาะในหน้าช่วง
เดือนที่คนไปเที่ยวสมุยกันมากๆคลื่นลมแถวนั้นนะทะเลน่าเล่นเนี่ย
ไปขาเดียวเนี่ยปลาเข้าไป แปดเก้าพันนะฮะ

คนที่จะไปเที่ยวสมุยเขาก็มีความรู้สึกว่า

ทีนี้ถ้าไม่ไปเครื่องบิน

ช่วงไหนที่เป็นวันหยุดยาว

ต้องไปคอยจอดรถคอย

โอ้โหไม่รู้กี่ชั่วโมง
คราวที่แล้วเนี่ยมีคนบ่นมาว่าสิบกว่าชั่วโมง
ชั่วโมงสิบหกชั่วโมง

จะกินจะถ่ายก็ลำบากเวทนา

เช่าที่เช่าโรงแรมเช่ารีสอร์ท

รุ่งเช้าจะได้ไปเข้าคิวแรกไม่ไหว
ก็เลยทำให้คนที่ขับรถไปเนี่ยเข็ดขยาด
ถ้าช่วงธรรมดาไม่เท่าไหร่ช่วงที่หยุดยาวคนไปเที่ยวมาก
เจอปัญหานี้มีความรู้สึกว่า

ฉะนั้น พอได้ยินข่าวว่า
มันจะมีช่องทาง ที่จะไปสมุยได้

ไม่ต้องขับรถไปรอคิว

ข้ามท่าเรือเฟอรี่ ที่ดอนศักดิ์

เรื่องที่ว่านี้มันเป็นจริงเป็นจังแค่ไหน

โอกาสที่จะเกิดขึ้นมีแน่นอนครับ
เขาจะสร้างสะพานข้ามจาก

แล้วไปถึงก่อสมุยได้

ผมหาคำตอบมาให้อย่างนี้
โครงการนี้เป็นของการทางพิเศษครับ
การทางพิเศษนี่ขึ้นอยู่กับกระทรวงคมนาคม
ผู้ว่าการทางพิเศษชื่อสุรเชษฐ์เหล่าภูลสุข

การทางพิเศษอยู่ระหว่าง
เพื่อจะว่าจ้างที่ปรึกษาออกแบบ
รวมทั้งจัดทำรายงานการประเมิน

เสร็จแล้วก็จะออกแบบเบื้องต้น

เขาบอกว่าน่าจะได้ที่ปรึกษาและว่าจ้างได้

นี่ก็เหลือสองเดือนกว่าจะครบปีหกห้าแล้ว

อันนี้ก็ก็เป็นความคืบหน้า

เวลาศึกษาประมาณหนึ่งปี

ประมาณ สองแสนสามหมื่น กว่าล้าน

สะพานนี้จะมีความยาว สิบเจ็ด

เขาก็ส่งกระทรวงคมนาคม
กระทรวงคมนาคมเนี่ยไม่ช้าอยู่แล้ว
เพราะวันก่อนคุณศักดิ์สยามชิดชอบ

โครงการนี้เขายินดีสนับสนุน

รมอ.
คณะรัฐมนตรีพอได้รับเรื่องแล้ว
ผมก็คิดว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะดองเรื่อง

เป็นการร่วมทุนกับเอกชนเขา

ปัญหาก็คือว่ามีคนถามว่า
ปัญหาก็คือว่ามีคนถามว่า
โครงการแบบนี้ถ้าการเมืองเปลี่ยน

ผมคิดว่าใครมาเป็นรัฐบาล

ก็ไม่น่าที่จะขัดข้องกับโครงการนี้

ได้ประโยชน์กับคนเกาะสมุย

แล้วเคยคุยกับนายกสมาคมท่องเที่ยว
เคยคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่

คนเวลามาเที่ยวสมุยเนี่ย

อกจากจะเจอปัญหาเรื่องการเดินทางแล้วเนี่ย
อย่าให้เขาเจอปัญหาเรื่องข้าวของแพง

ภูเก็ตเนี่ยใครก็อยากไป
แต่ว่าค่าครองชีพภูเก็ตมันสูงมาก
โรงแรมก็แพง ค่ารถ

รถก็แพงนั่งแท็กซี่ก็แพง
แล้วมีหนำซ้ำยังโขกสับอีก

เขาบอกว่า ไปต่างประเทศบางประเทศเนี่ย
เสียค่าใช้จ่ายยังน้อยกว่าไปภูเก็ตอีก

แต่ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้เพราะมันไป

แต่สมุยอย่าเป็นอย่างภูเก็ต

คนในสมุยเองจะต้องคุยกันว่า

เขาอยากมาเขามาอุดหนุน
ก็คิดราคากันตามสมควร

แล้วจะเป็นการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน

เอาเป็นว่า หนึ่งปีกว่า

พอ ทำเรื่องเสร็จ

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ